หาภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างต่อเนื่องก็คือคุณเต้พระรามเจ็ด
คุณเต้นะคะสสมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
วันนี้ไปบริเวณประตูระบายน้ำวัดลุ่มคงคาราม
ข้างวัดแล้วไปดูไล่ดูกล้องวงจรปิดตามทางนะพี่อุ๋ย
ได้ภาพมาหลายจุดหลายมุมเลยนะคะ

ใช่ค่ะลงพื้นที่ไปทุกวันค่ะ
ฉายาของเขาเต้พระรามเจ็ดแล้วก็ได้ภาพมาเยอะนะ

ไปขอดูจุดแรกค่ะที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ก็คือสามทุ่มสามสิบห้านาที
แต่เวลาในกล้องจะเร็วกว่าเวลาจริงสามนาทีนะคะ
กล้องตัวเดียวกันสี่ทุ่มอ่าค่อยค่อยไล่ไปนะคะ
อันนี้ไล่ไปก่อนสามทุ่มกว่าสามทุ่มสามสิบห้านาทีได้

กล้องตัวเดียวกันช่วงเวลาสี่ทุ่มสามสิบสองนาที
เดี๋ยวจะเห็นว่าเรือจอดหยุดนิ่ง
ที่บริเวณหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

นิ่งอยู่แบบนี้นาทีเดียวอะค่ะ

นี่นะคะสี่ทุ่มสามสิบสามนาทีได้แล่นออกมา
แต่เวลาในกล้องจะเร็วกว่าเวลาจริงสามนาทีนะคะ ครับ

จะเห็นว่าเรือสปีดโบ๊ทลำนี้ค่ะ
เขาหันหัวเรือวนกลับเหมือนกับหาอะไรบางอย่าง

แล้วก็ไปจอดริมฝั่งท่าเรือพิบูลสงคราม
หนึ่ง นี่นะคะ
แล้วก็จะมีเจ็ดสกีมาช่วยด้วยมาช่วยหา

มันก็สอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจนะคะ
ที่คาดว่าคุณตังโมน่าจะตกเรือประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง
ถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ

แต่ว่าไฟล์กล้องถูกลบไปอัตโนมัติ
เพราะว่ากล้องตัวดังกล่าวเก็บบันทึกภาพได้เจ็ดวัน
แล้วมันจะลบไปแล้วก็บันทึกใหม่อย่างนี้ค่ะ

คุณเต้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต

จะเห็นว่าสามทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีก็มีเรือแล่นด้วยความเร็วปกติ
มุ่งหน้าไปสะพานพระรามเจ็ดนะคะ

ทีนี้สี่ทุ่มสามสิบสี่นาที
เรือแล่นผ่านหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

แล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพว่าวนกลับมา
ในช่วงเวลาสี่ทุ่มสามสิบห้านาที
แล้วก็วนไปมาจนสี่ทุ่มสี่สิบนาที

แล้วเดี๋ยวก็จะวนไปวนมา

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็มีกล้องวงจรปิดท่าน้ำนนด้วยนะคะ

นี่ท่าน้ำนนตีหนึ่งสี่นาที
เข้าสู่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แล้ว

น่าจะเป็นช่วงที่ไปหากันแล้วก็จะกลับอู่จอดเรือแล้วหรือยังไร
คุณเต้มงคลกิจเนี่ยนะคะจะนำไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิดตัวจริง
ส่งให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ
ปรับแสงให้มันชัดมากยิ่งขึ้น
แล้วก็บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดวันนี้ทำให้เกิดความสงสัยว่า
ช่วงสี่ทุ่มสามสิบสองถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

หรือขับเรือชมวิว

มันคือวนวนทำอะไรกันตรงนั้นนะคะ ครับ
คือสสเต้บอกว่า
จุดที่คุณตังโมตกเนี่ยมันน่าจะเป็นบริเวณท่าเรือเทเวศ
ก็เดี๋ยวจะมีการเตรียมประสานกล้องดาวเทียมของต่างประเทศ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมภาคพื้นดิน

ใช่ประสานกล้องดาวเทียมของต่างประเทศเลย
จะสามารถเห็นได้ว่าคนบนภาคพื้นดินทำอะไรกันอยู่

แล้วก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าบนเรือเกิดอะไรขึ้น
แบบดาวเทียมเลยมันให้มันเห็นกันไปเลย
พี่อุ๋ยสสเต้บอกว่า

ก็น่าจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะครับ

ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นพนักงานสอบสวนสังกัดประเทศไทยแล้วกัน
ไม่ได้สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เท่าที่ดูมาหลายวันนี้พอจะสรุปได้หรือยังครับ

ที่เขาบอกว่าตกตอนนาทีที่สี่ทุ่มสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่นาทีเนี่ย

แล้ววนหาแล้วก็มีการเหมือนขับเรือหลังจากที่ตกไปแล้ว
คำว่าขับเรือหมายความว่าฝึกหัดขับเรือนะ

เหมือนกับว่าเพื่อนตกไปแล้วแล้วเรามาฝึกหัดขับเรือกันใหม่

มันคือวนหาก็คือวนหาก็วนส่วนหนึ่งถูกป่ะ

หรือวนค่าเวลาถูกป่ะ
วนค่าเวลาแล้วก็มาฝึกขับเรือก่อน
ก่อนที่จะกลับอู่ถูกไหม
กลับอู่แล้วก็เห็นก็ขับกลับอู่แบบเนิบนะ
ช่วงท่าน้ำนนท์เนี่ยอ่า
ท่าน้ำนนท์ผ่านสะพานพระรามห้าไปแบบช้าแบบกินลมชมวิว
ก็แปลกนะกับพฤติกรรมตรงจุดนี้
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงภาพเมื่อสักครู่

ตัวไหนได้เห็นกันเลยเราก็ไล่กันอยู่ทุกวันเนี่ยสส

ตอนตกนี่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนยังไง
ขนาดมีคลิปจากกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาเนี่ย
ครึ่งสี่ทุ่มสามสิบสามสิบสองสามสิบสามอะไรก็ไม่เห็นนะ ใช่ค่ะใช่
แล้วคุณตังโมเธอไปตกตอนไหนเนี่ย

แต่บางภาพบางมุมมันก็อาจจะไกลมาก
มันอาจจะมืดด้วยแล้วก็อาจจะดูยากพอสมควร
คือถ้าสสเต้ได้มาจริงนะภาพจากนาซ่งนาซ่าดาวเทียม

เป็นประโยชน์นะ ใช่จะเป็นประโยชน์เลย
กรณีที่คุณแม่คุณแตงโมอายัดศพไว้ก่อนนะคะเพื่อชนะสูตรรอบสองเนี่ยนะคะ
สสเต้ก็บอกว่าเป็นเรื่องดีค่ะ จะได้หาความจริงให้ได้ ครับ
จุดที่สงสัยคือที่คอมีรอยรัดหรือเปล่าที่คอคุณตังโมนะคะ
อกเป็นรอยไหม้หรือเปล่าแผลที่ขามันลึกจนเห็นกระดูกเลยจริงไหม
อันนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจริงไหมมีรอยแบบนั้นไหมเกิดจากอะไร
ฝากถึงนายกเลยนะคะฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ตรวจสอบเรือหน่อยเรือโคบอลสัญชาติอเมริกัน
ที่มีการจดทะเบียนไว้กับกรมเจ้าท่ามีใครบ้างมีของใครบ้าง
กลัวว่าจะมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีไปทำลายหลักฐานหรือไปสลับเรือ
เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าสลับเรือหรือเปล่า
ให้ตรวจสอบบนเรือว่ามีคราบเลือดหรือเปล่าอืมนี่นะคะ
จะใช้วิธีการอะไรก็แล้วแต่เอาให้ชัดว่าบนเรือมีคราบเลือดไหม
สสเต้บอกถึงกรณีที่มีผู้ใหญ่ในสภาตำหนิอะค่ะว่ามันใช่หน้าที่ไหมเนี่ย
คดีของคุณตังโมมันใช่หน้าที่สอสอไหมเนี่ย
ก็มาตำหนิเนี่ยนะคะสสเต้บอกว่า
ก็อะไรที่ประชาชนเดือดร้อนทุกเรื่องมันก็คือหน้าที่ของผู้แทนประชาชนไม่ใช่เหรอ
ที่จะต้องไปช่วยไปแก้ไขปัญหาจะมาบอกว่าแหมมันไม่ใช่หน้าที่มันก็คงจะไม่ใช่
เพราะสสเต้ยืนยันว่าจะเดินหน้าหาข้อมูลเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
แต่ถ้าจะมีใครไปร้องเรียนอะไรก็พร้อมรับมือนะคะ
ก็ยังเดินหน้าจะช่วยกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอย่างต่อเนื่องค่ะ ครับ
เอาทุกผู้ชมครับ ถ้าไปไล่เรียงกล้องวงจรปิดที่เรือสปีดโบ๊ทของคุณปอลำที่เกิดเหตุแล่นผ่าน
นี่คือหน้าวัด ปรมัยยิกาวาสระแวกคลองลัดเกร็ดนะฮะ
นาฬิกาห้าสิบนาที นี่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเย็นๆมานะครับ
กุมภาพันธ์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
เรือลำนี้ ขับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดปทุมธานี ก็ตามข้อมูลก็คือเขาไปทานข้าวกันก่อน ค่ะ
ที่ร้านอาหารครัวตานิดนะฮะ จากนั้นถึงจะวนกลับมาแล้วก็ไปผ่านสะพานพระรามห้า
ตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที อันนี้ขาไป แล้วช่วง ค่ำๆนี่เขาก็ไปถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายลงถ่ายรูปตามจุดต่างก่อนที่จะกลับอู่จอด
เดี๋ยวไล่ตามกันต่อกันแล้วกันวันพรุ่งนี้วันที่สิบเก้า
เดี๋ยวค่อยดูว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้าง ใช่ค่ะ